เดินไปนะเข้าไปนู้นนะ ไม่เป็นไร ว่า ว่านักข่าว
เจ้าอาวาสไว้หรือยังเหรอครับ นัดกับเจ้าอาวาสไว้หรือยังเหรอครับ ทางเจ้าหน้าที่นัด
เดี๋ยวก็จะทำพิธี
วายเทียนอะไรก่อน การพูดคุยนี่อยากจะมีการพูดคุยในข้างในก่อนใช่ไหมครับก่อน ใช่ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องพูดคุยกับท่านเจ้าวาดก่อน ว่าเรื่อง
เป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวเรา
มาคุยกันคุยกับญาติกัน เพราะว่าณตอนนี้เราว่า
จุดประสงค์ของเราก็คือ เราเข้ามาเคลียร์
เรื่องทั้ง สิบหก คนที่โดนพักงาน นะครับ
ว่า เราจะรับผิดชอบเขายังไงนะครับ
ก็เราต้องต้องดูว่าทางเจ้าวาดเขาจะ
ตา เขาเรียกว่า ลดโทษไหม อาจจะสามสิบวันเหลือสัก ขออนุญาต
สิบวัน สิบห้า วัน ไม่ต้องลดเลยหมดเลย หมดไม่ต้องไปพักเลยไม่ขึ้นคือต้องการอย่างนั้น มันไม่ใช่
เกี่ยวมันไม่เป็นความผิดของเด็ก เออไม่ ปลดคือไม่ต้องให้ให้พัก
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันไปดูกฎ อันเก่าแล้วมัน
ไม่มีเลยนะ ไม่มีที่ อนุห้ามไลฟ์สดอะไรต่างๆไอ้กฎ

มาเพิ่มเมื่อวันที่
ห้าเรื่องที่เราสองคนมาหลังจากนั้น
เพิ่มกฎเลย กฎเก่าไปดูได้ไม่มี ใช่

เอามาติดตอนมีเรื่องเนี่ยแหละ แปลว่าก่อนที่จะขึ้นไปก็ไม่มีการเห็นก่อน ไม่มีครับแล้ว

เพราะว่าผมเข้าไปแล้วเนี่ยเห็นคนไลฟ์สดหลายๆคนเราบอกเอ้ยอ๋อเฮ้ยงั้นเดี๋ยวไลฟ์สดบ้างดีกว่าได้บอก
เขาว่าเรามาที่วัดเจดีย์จริงๆแล้ว
เรามาแล้วประมาณนั้นเอง เราก็ไม่มีอะไร ครับ
แล้วอยู่ๆมาให้เราลบไลฟ์สดผมบอกลบทำ
เราไม่ได้ทำผิดอะไร ผมถึงอยากจะ
เก็บไว้ให้ทุกคนเข้าไปดูได้เลยว่าที่ผมไลฟ์สด

เจดีย์เนี่ยหรือหลวงพ่อหรือไหว้ใคร
ตอนที่พี่ๆมาเนี่ยนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับอย่างไรบ้างคะ ก็ก็ดีอะเราก็บอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเอาไปถ่ายใกล้
ในเมื่อไม่ในเมื่อหลวงพ่อไม่ให้เจอ ในเมื่อหลวงพ่อไม่ให้พบเรา
รอที่คุณบินบรรลือฤทธิ์รอตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่าย
สามโมงเราต้องขึ้นเครื่องห้าโมงเย็นในเมื่อหลวงพ่อตัดสิน
ใจว่าไม่ให้เราเจอจริงๆแล้วงั้นเดี๋ยวขอเข้าไป
ถ่ายรูปกับไอ้ไข่แค่ถือไอ้ไข่ถ่ายรูปแล้วกันก็พอ
จบก็ไม่มีอะไรตอนนี้ก็ขึ้นไปบนบน
น้องๆเขาก็พามาแจกแจงอย่างดีอะไร
ว่าเชิญเลยครับพี่นู่นนี่นั่นมีเขา
เห็นว่าในศาลาทุกคนก็เหมือนไลฟ์สดกำลังไลฟ์สดอยู่เออนี่นู่นนี่ครับ

มานี่ก็อ้าวเห็นเขาไลฟ์สดกันอะก็ไลฟ์สดเลยดีกว่า อย่างนี้แหละ แค่ถ่ายรูป เพราะว่ารูปปั้น
ของไอ้ไข่เนี่ยเขาจะดี มีโต๊ะ คือไม่ให้ใครเข้าไป ผมบอก มีโต๊ะ มีเก้าอี้เรียงแค่
พี่ขออนุญาตเข้าไปข้างในได้ไหมผมแล้วไปถ่ายอยู่ใกล้ๆใกล้ๆอ๋อเชิญเลยครับพี่อาเจ้าหน้าที่เขาก็
เขาให้เขาไปถ่ายรูปถ่ายอะไร แล้วเราก็คิดว่า
แค่นั้นยังไม่มีอะไร แล้วอยู่ๆกลายเป็นเรื่องบางประเด็นแบบโอ้โห
หาว่าเราละเมิดมาขายอะไรมัน
ก็เลยกลายเป็นเฮ้ยเราจะอยู่สิบหกคนไม่รู้อีโหน่อีเหน่โดนพักงานก็ทำให้รู้สึกว่า อ่า ตรงนี้แหละที่ เราต้องรับผิด
ชอบเขา มันมันไม่ได้อะเพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าจะเกิดทั้งสิบหกคนมาเกิดกับตัวเรา เราเป็นคนเข้ามาที่วัดแล้วเราก็ขออนุญาตกับเขาแล้วเด็กคนนี้คงจะรู้ว่าเป็นวินกับ เอกพันธ์เขาก็เลยก็รู้สึกว่าเออ เออพี่ก็สองคนนี้ก็โอเคก็น่ารู้จักอะไรประมาณอย่างนี้แต่ทางเจ้าว่าเขาไม่เขาไม่เปิด โอเค
ท่านมาเชิญรอหน่อยเดี๋ยวออกมาออกมาดีกว่า
ว่าคุยกันแล้วเป็นอะไรกัน